วันนี้ครับก่อนจะไปคุยกันในวันพรุ่งนี้เนี่ยที่ประชุมของพักเพื่อไทย
ประชุมสอสอกันเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพักและสอสอพักเพื่อไทยมีมติ
คือขอยืนในหลักการเดิม
ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างเนี่ยตกลงกันเอาไว้พักละสิบสี่เก้าอี้
หารตามจำนวนสอสอที่เหลือให้กับพักร่วม
แล้วเขาให้สิบสี่บวกหนึ่งคือก้าวไกลเนี่ยสิบสี่บวกหนึ่งคือหนึ่งนายกหนึ่งประมุขฝ่ายบริหาร
ส่วนเพื่อไทยคือ สิบสี่บวกหนึ่งคือหนึ่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ
ก็คือประธานสภาผู้แทนรัศดรซึ่งเป็นประธานรัฐสภาด้วย

พรุ่งนี้จะให้คณะเจรจาไปหารือกับพรรคก้าวไกลครับ ทางกรรมการบริหาร หลังจากฟังคณะกรรมการเจรจาได้นำเสนอแล้วเนี่ย กรรมการบริหาร
เห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือ หลักการแรกที่นำเสนอไปขอให้กรรมการที่รับภาระมอบหมายจากกรรมการบริหาร ไปเจรจาในประเด็นนี้ต่อไป นั่นก็คือหมายความว่าไปเจรจาเรื่องของ สิบสี่ รัฐมนตรีและตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติ
ตามที่ได้เสนอตอนแรกสุด
ข้อเสนอของสมาชิกนอกจากที่เราได้รับมาก่อนหน้านี้แล้ว
และวันนี้สมาชิกส่วนใหญ่ก็ยังมีความประสงค์และยืนยันว่า
ขอให้ ผู้เจรจาหรือผู้ที่รับมอบหมายจากกรรมการบริหารไปเจรจาเนี่ยได้รับข้อเสนอของกรรมการบริหารเนี่ยไป
ในการเจรจาเนี่ยที่ได้ทั้งสองฝ่ายได้นั่งคุยกันเนี่ย
จุดเริ่มต้นอยู่ที่ข้อสรุปที่พูดนี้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
มีแต่ผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ก็เรายังคาดหวังว่าการคุยกันจะให้เกียรติซึ่งกันและกันและจะใช้

เราก็หวังว่ามันจะราบลื่นแล้วก็จะช่วยกัน
สามารถจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยร่วมกันให้สำเร็จ
ค่ะคือทางเพื่อไทยเขามองว่า
พักที่ได้สอสออันดับหนึ่งกับอันดับสอง
ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลมันห่างกันแค่สักสิบเสียงได้

อันนี้คือความเสมอภาคที่จะเกิดขึ้น

แล้วก็ให้เพื่อไทยเนี่ยเอาสองรองประธานไป

คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิศนุโลก
ในฐานะกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือ

แต่ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นมีชื่อท่านนี้ออกมาเลย

ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้สองพักคุยกันได้ข้อตกลงยังไง
เดี๋ยวไปคุยกันต่อในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะคะ